มาดูความคืบหน้าของคดีพริตตี้ลัลลาเบล
ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ตอนนี้เนี่ยคดีนี้ไปถึงขั้นอุทธรณ์
นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยสารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้นค่ะ
จำคุกนายน้ำอุ่นกับแก๊งบ้านปาร์ตี้แล้วก็มีการให้ชดใช้ค่าสินไหมกว่า เจ็ดแสน บาท
ขณะที่แม่ของลัลลาเบลนั้นเตรียมฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายกว่า สิบสาม ล้านบาท
มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะที่ศาลอาญาธนบุรีนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์
คดีพริตตี้ลัลลาเบลที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีสอง
เป็นโจทยื่นฟ้องนายรัชเดชวงธบุตรหรือนายน้ำอุ่นกับพวกรวมหกคน
ที่ไปจัดงานปาร์ตี้แล้วมอมเหล้านางสาวทิติมาหรือพริตตี้สาวลัลลาเบล
แล้วพาไปกระทำอนาจารย์จนช็อกเสียชีวิตนะคะ
คดีนี้ศาลอาญาธนบุรีนะคะพิพากษาคือศาลชั้นต้นเนี่ยนะคะพิพากษาจำคุกในรัชเดช
หรือในน้ำอุ่น แปด ปี ฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำถึงแก่ความตาย
ส่วนนายชัยพลพันนาหรือคิวเจ้าของบ้านกับพวกสารพิพากษาจำคุกคนละห้าปีสี่เดือน
ฐานเป็นผู้สนับสนุนกระทำความผิดและให้จำเลยทั้งหกร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมแก่โจทก์รวมกว่า เจ็ดแสน บาท
วันนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องนายกฤษดาโลหิตดีหรือโนบิและนายโกเศศฤทธินิธิฤกษ์หรือปิงปองนะคะจำเลยที่สี่เอ่อขออภัยจำเลยที่ห้ากับหก
ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าเป็นเพียงบุคคลที่ถูกชักชวนไปสังสรรค์ไม่ได้ร่วมจัดงาน
ส่วนที่เหลือเป็นไปตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นก็คือ
นายรัชเดชนายน้ำอุ่นเนี่ยนะคะพิพากษาจำคุกแปดปีนายชัยพลหรือนายคิวเจ้าของบ้าน
นายนาธีหรือในตีนางสาวพิกุลทองหรือนางสาวเฟิร์สแฟนสาวของในคิว
สารพิพากษาจำคุก ห้า ปี สี่ เดือนนะคะ
หลังฟังคำพิพากษาค่ะแม่กับพ่อของลัลลาเบลก็บอกว่ายอมรับคำตัดสินของศาล
และจะมีการพิจารณาเรื่องยื่นฎีกาที่ผ่านมาเดือดร้อนต้องเลี้ยงดูหลาน
แล้วก็รายได้มีเพียงจากการทำขนมขายเท่านั้นไม่เพียงพอนะคะ
นายสุรเดชพจน์ยินดีซึ่งเป็นทนายความของครอบครัวลาลาเบลก็บอกว่า
วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมจะยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งเรียกค่าเสียหายกว่า สิบสาม ล้านบาท
ซึ่งจะมีการตกลงค่าเสียหายอีกครั้งหนึ่งโดยขอให้จำเลยจ่ายเยียวยา
เนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการเยียวยาเลยค่ะ น้องเขาเนี่ยเสียชีวิตไปสามปีเกือบสี่ปีแล้วนะฮะ ไม่ได้รับการเยียวยาแม้แต่บาทเดียวนะฮะตัวทนายเองบางทีไป
เที่ยวบ้านไปกับลูกนะฮะ บางทีก็น้ำตาไหลฮะบางทีก็ไป อะไรอย่างเงี้ยไปเห็นนะฮะว่าความลำบาก ที่เราฟ้องเนี่ยทุนทรัพย์ที่เราฟ้องไปสิบกว่าล้านเนี่ยนะครับ เราไม่มีค่าธรรมเนียมศาลฮะ เรายื่นคำร้องขอให้ศาลยกเว้นค่าธรรมเนียม
โดยอ้างว่าเราเดือดร้อนเราไม่มีเงินที่จะเสียค่าธรรมเนียมศาล
ไม่ได้รับการเยียวยาเลยฮะเยียวยาเราก็ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่พอใจแค่ไหน
เราก็ไม่ได้อะไรนะครับคือให้มันพอสมควรแก่เหตุตามความจริง

ส่วนนายโนบินะคะก็บอกว่าสาเหตุที่สารยกฟ้อง
เนื่องจากเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นเพียงแขกที่ไปร่วมงานเท่านั้น
ส่วนที่พนักงานสอบสวนกลับยื่นฟ้องทุกคนมองว่าไม่เป็นธรรมเกินกรอบ
ของกฎหมายและจำเลยทุกคนไม่ได้เป็นโจรโดยสันดารนะคะ
เป็นเพียงวัยรุ่นที่ชอบดื่มสุราสังสรรค์เท่านั้น
และสารยกฟ้องเขาแล้วจึงไม่จำเป็นต้องชดเชย
แต่หากทางครอบครัวต้องการความช่วยเหลือก็ยินดี
และหลังจากนี้จะบวชให้ลัลลาเบลหนึ่งพรรษาค่ะ